ไปดูเรื่องราวในโลกโซเชียลที่แชร์กระหน่ำกระหึ่มโลกโซเชียลกันบ้างคุณนะฮะ
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
หลังจากที่เกษียณจากชีวิตราชการ
ก็ใช้ชีวิตตามแบบเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต
เปิดเผยบอกว่าขอเพียงลงมือทำ
ไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนก็เป็นสุขแล้วนะครับ
ดังนั้นคนที่เข้าไปดูเรื่องราวของอดีตผู้ว่าท่านนี้
ก็เลยแชร์เรื่องราวกันใหญ่นะฮะ
เพราะว่าเป็นคำพูดที่ดีแล้วก็สร้างกำลังใจให้กับการใช้ชีวิตนะครับ
นี่เป็นรูปภาพและข้อความในโลกโซเชียลนะครับ

อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก

แต่ก่อนเป็นผู้ว่าหลายจังหวัดนะครับแล้วก็ทำงานเยอะเลย
ใช้ชีวิตหลังเกษียณราชการในการทำไร่ทำสวน
เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
โดยมีคนแห่ชื่นชมจำนวนมากเลยนะครับ
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
เราเห็นในเพจใช่ไหมเราก็ตามหาท่าน
ก็ไปเจอท่านท่านก็แนะนำการใช้ชีวิต
บอกว่าสำหรับชีวิตหลังเกษียณราชการอยู่สุขสบายดี
เพราะว่าช่วงที่รับราชการด้วยความไม่ชอบก็อยู่เฉย
ว่างเว้นจากงานราชการ
ก็ออกตรวจเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ต่าง
และวันหยุดก็กลับบ้านเกิดที่จังหวัดพิจิตรมาทำนา
มาทำสวนอาชีพเดิมของพ่อแม่เนี่ยก็คือทำนาทำสวนมาโดยตลอดนะครับ
เมื่อเกษียณอายุราชการจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
ก็เลยกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือการเป็นเกษตรกร
ตอนนี้เน้นทำสวนแบบผสมผสาน
โดยปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ปลูก
โอ้เป็นวิธีการที่ดีมากเดี๋ยวฟังเสียงอดีตผู้ว่าท่านนี้กันหน่อยฮะ
เศรษฐกิจพอเพียงไม่ยากหรอกครับรู้จักตัวตนหรือเปล่า
ทุกคนหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
ผมเชื่อคนไทยรู้หมดรู้ได้ยินสองหูไม่ได้รู้
แต่ข้อเท็จจริงทำยัง หลักจริงๆคือลงมือทำ
ไม่ต้องคอยไม่ต้องคิดมาก
หนึ่งทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเอง

สามทำแล้วคนข้างเคียงไม่เดือดร้อน
สี่คือทำแล้วสังคมไม่เดือดร้อนทำเลยครับ
นี่แหละครับอดีตผู้ว่าของเรา
บอกว่าชีวิตไม่ชอบจะอยู่เฉย
ต้องทำต้องลงมือ ทำนู่นทำนี่
ทุกวันนี้แทบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้านอาหารการกินเลยนะครับ
แต่สิ่งของที่ปลูกไม่ได้ปลูกขาย
ทำการเกษตรแบบแบ่งปันคุณ
ปลาที่เลี้ยงไว้เยอะก็แบ่งให้เพื่อนบ้านแบ่งให้ชาวบ้าน
แบ่งให้ลูกแบ่งให้หลานนะครับ
ทำทุกอย่างไว้เพื่อลูกหลานชีวิตคนคนหนึ่ง
ใช้ชีวิตให้เป็นพูดแบบนี้ก็จะอยู่สุขสบายแล้ว
เริ่มทำตั้งแต่วันนี้นอกจากจะทำสวนทำไร่
ทุกวันนี้ก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษที่มหาวิทยาลัยนเรศรนเรศวรนะฮะ

รวมทั้งไปบรรยายให้ความรู้ตามสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ
ก็ต้องขอปรบมือเลยให้กับอดีต
ผู้ว่าคนเก่งขวัญใจชาวบ้านผู้ยึดหลัก
ทำให้ดูอยู่ให้เห็นปลูกทุกอย่างที่กิน
กินทุกอย่างที่ปลูกและอีกหลายปรัชญาในชีวิตของเขา

น่ารักมากนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ดีนะคะ

ไม่ใช่เฉพาะคนที่เกษียณอายุราชการ
แต่มองว่าน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีของทุกคนเลย